คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาติดตามโครงการดีนะคะ
สำหรับโครงการเก้าเพื่อชีวิต
วันนี้ก้าวเข้าสู่วันที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และยังคงนำทีมโดยพี่ลูกเกดพี่วูดดี้และพี่ก้องปียะนะคะคุณผู้ชม
สำหรับโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อเชิญชวนชาวไทย
ร่วมบริจาคสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลสิริราช
โดยวันนี้เริ่มสตาร์ทกันที่หน่วยบริการทางหลวงสมุทรสงคราม
นำทีมโดยลูกเกดเมธานีวูดดี้วุฒิธรและกล้องปิยะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและแฟนคลับ
ซึ่งเป้าหมายวันนี้ตั้งใจจะเดินทางไปยังอำเภอเมืองสมุทรสาคร
จังหวัดสมุทรสาครเป็นระยะทางสามสิบกิโลเมตร
โดยนักแสดงสาวลูกเกดเผยว่าแม้วันนี้จะมีอาการเจ็บที่น่องขาข้างขวาและบวม
แต่เธอก็ไม่ถอยนะคะเพราะตั้งใจจะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จและดีที่สุด
ตลอดระยะทางในการเดินที่ผ่านมามีพี่น้องประชาชนให้การต้อนรับ
พร้อมทั้งมาร่วมบริจาคเงินกันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งสรุปยอดบริจาคสะสมตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนถึงวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
ยอดรวมอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาท หกสิบเจ็ด สตางค์
ซึ่งเป็นกำลังใจสำคัญให้ตัวเธอฮึดสู้
อยากจะขอเชิญชวนให้ประชาชนในจังหวัดต่อไป
ที่เธอจะเดินทางไปถึงมาร่วมกันบริจาคให้มากเพื่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
ตั้งแต่เดินมาจนมาถึงวันนี้ค่ะมีผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ ชาวบ้าน ประชาชนชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะคะ
ก็ก็เหมือนรอค่ะรอให้ให้ขบวนของเราผ่านมันเดินไป
แล้วก็ก็มีน้ำตาไหลไปด้วยนะคะเพราะรู้สึกรู้สึกประทับใจ
อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ที่ตั้งใจนะคะที่จะมาบริจาคเงินให้กับพวกเรา
สำหรับโครงการเก้าเพื่อชีวิตเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ห้า
เหลือเวลาอีกสองวันก็คือวันนี้วันพรุ่งนี้และวันเสาร์
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมบริจาคเพื่อสมทบทุน
จัดซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์กันได้นะคะ
อย่างวันนี้ผ่านจังหวัดสมุทรสาครใช่ไหม

ค่ะแล้วก็มีดาราต่างมาร่วมเดินกันด้วยนะคะ
ระยะทางทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกับ เจ็ด วัน
ถ้ายังไงเอาใจช่วยทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยยอดบริจาคอยู่ที่สองล้านกว่าแล้วนะคะ
อีกสองวันดิฉันว่าน่าจะเกินสามล้านอย่างแน่นอนนะคะ
ยังไงก็เดี๋ยวรอดูสรุปผลยอดการบริจาคครั้งนี้อีกทีหนึ่ง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีที่คนในวงการบันเทิงของเรา
ไม่ได้ละเลยต่อสังคมนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมด้วย
ใครที่พบเห็นก็สามารถที่จะเข้าไปให้กำลังใจ
ร่วมบริจาคหรือว่าไปร่วมเดินวิ่งด้วยกันได้เหมือนกัน
คุณคะเพียงแค่คนละสิบบาทเท่านั้นไม่ต้องมากต้องมายเลยคุณ
คนละ นิดคนละ หน่อยสิบ ยี่สิบบาทเนี่ยท่านี้นะก็รวมใจคนไทยช่วยเหลือกันได้แล้วนะคะ